ทีนี้การที่ครูจอมทรัพย์เนี่ยนะคะออกมาขอให้รื้อคดีขึ้นมาใหม่
ก็ต้องว่ากันด้วยหลักฐานใหม่หลักฐานใหม่ที่ว่านั่นก็คือรถ
ตอนนี้กลายเป็นมีรถสองคันที่ใช้ก่อเหตุ
ล่าสุดนายสับวาปีออกมายอมรับว่าตัวเองเนี่ยแหละเป็นคนขับรถชนคนตาย
ซึ่งรถสองคันคุณผู้ชมมีทะเบียนเหมือนกัน
สีรถเหมือนกันแต่ที่ต่างกันนั่นก็คือหมวดจังหวัด
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่มาที่ไปของรถคันนี้
ว่ามีอยู่จริงหรือเปล่าและใครเป็นผู้ครอบครอง
ติดตามรายงานจากคุณวสุลิมปานุไทย
บรรณาธิการข่าวเฉพาะกิจไทยรัฐทีวีค่ะ

บใบไม้คอควาย ห้าหก จังหวัดมุกดาหาร
สีเขียวเป็นรถที่มีอยู่จริง
ซึ่งชื่อเป็นของนายสับวาปีเป็นผู้ครอบครอง
เราไม่พบนายศัพท์อยู่ในพื้นที่
แต่เราได้ข้อมูลว่ารถคันนี้
ได้ถูกขายให้กับนายรันโทนแก้ว
อดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่บ้านกุดแค

โดยไม่มีการโอนเปลี่ยนชื่อ
เราได้ข้อมูลเพิ่มเติมว่า
เมื่อนายหลังซื้อรถไว้เมื่อปี สองพันห้าร้อย
ในปีเดียวกันมีการขายต่อให้กับชาวบ้านตำบลคำป่าหลาย
ซึ่งผู้ซื้อผู้ใหญ่บ้านยืนยันว่าไม่ทราบชื่อ

ทีมข่าวจึงเดินทางเข้าพื้นที่สืบหาต่อทันที

เมื่อเราพบว่ามีอดีตนักการภารโรงแห่งหนึ่งในตำบลคำป่าหลาย
มีนามสกุลตรงกับ รายที่เราตามหาอยู่
เราทราบภายหลังว่านักการภารโรงผู้นั้นชื่อนายสน
แต่เราไม่พบนายสนชัยบัน
แต่เราก็ได้ข้อมูลจากชาวบ้านว่า
ผู้ครอบครองรถคันดังกล่าว เป็นพี่ชายของนายสุน ชื่อนายอุบลชัยบัน
ความหวังของเราเริ่มชัดเจนขึ้น
เราเดินทางต่อจากการบอกเล่า เส้นทางของญาตินายอุบล
จากการสอบถามข้อมูลนายอุบลยอมรับว่า
ซื้อรถมาจริงในราคา สามหมื่นสามพัน บาท
ในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ในสภาพที่เก่ามาก
โดยให้ลูกชายใช้ขับขนเครื่องมือทางการเกษตรเข้าไร่นาเท่านั้น

และยังยืนยันอีกว่าในปี สองพันห้า
เป็นปีที่เกิดเรื่องรถคันนี้ไม่เคยออกนอกพื้นที่
และไม่เคยให้ใครยืมมาก่อน
ผู้ใดครับ อืม ผู้ผู้ใหญ่รัน ตำบลกุดแค่ แต่ตัวผมเนี่ยนะครับบ่เป็น ให้ลูกชายครับ เพราะจะ ครับ
ผมไม่ได้รู้จักแต่ว่าคนที่ว่านายชาฟ้าปีนี่ผมจะบอกความจริงเลย
ผมเห็นแต่ในใบคู่มือครับ บ่เห็นหน้ากันเลยบ่บ่บ่หยังเลยแหละ บ่เคยเห็นหน้าจักเทื่อเลยว่า ครับครับ อืม
เป็นคนผู้นี้เป็นคนเนี่ยใด ไม่เคยพ้อหน้ากันเลยพ่อแต่คนผมไปซื้อ
แต่ถ้าอยู่ในเฉียวน้ำมะนี่มุมบ้านเนี่ยก็ยังทั้งยากแล้ว
ไป ส่งอ้อยน้ำกันเขาเห็นรถนะพ่อได้เอามาแก้เพิ่น
เจ้าขายให้เขาบอกว่าสามหมื่น

สามหมื่นสาม อืม แต่ราคาเลยเนาะ สามหมื่นสาม

คู่มือมันยังทะเบียนนั้นอยู่ในหันมันยังมีอยู่ในหัน ปี

บ่ดีแล้วมันก็เพิ่มมาเพิ่มมา
ว่าสิซ้อมว่าตั้งแต่ปีสี่เก้าก็ว่าสิซ้อมซ้อมไป

แกพุ่นแกยังไปลงไห้ลงหน้านี่
ส่ำนั้นลางเทื่อก็ตายข้างหายหน้าเลย

ทีมข่าวได้พูดคุยกับชาวบ้านที่ได้เคยเห็นรถคันดังกล่าว
ได้ความว่าเคยเห็นรถคันนี้จริง
เพราะจากสภาพรถไม่น่าจะขับออกไปได้ไกลจากหมู่บ้าน
สภาพมันก็เก่าเลยนะ จนว่าสิไปทางไกลก็ไปบ่ได้ละไกลแก่พุ่นแก่เพื่อยแก่ยังหมู่บ้านแก่พอแก่มันสมัยนั้นบ่มียาง
แกมัน ไปใกล้ๆสทัดนี่แหละ จนว่าจำบ่ได้แต่เห็น แต่เห็นแต่เพิ่นเอามารถนะ
นอกจากนี้เรายังพบพิรุษที่มีความซับซ้อน
ซึ่งทั้งหมดนี้เราจะนำเสนอให้ทราบต่อไป
วสุลิมปนุไทย รายงาน